ทำไมออกไปแบบแม่ช่วงบ่ายเนี่ยออกไปบ่อยเหลือเกิน

แต่ทีนี้เหมือนกับเขาไม่พอใจเขาเลยบุกมาที่อบตนะครับ

มาดักรอหัวหน้างานของเมียอยู่หน้าที่ทำงานนะฮะ
ถามเรื่องราวต่างถามไปถามมามีคนถ่ายคลิปอยู่
แล้วนี่อยู่ดีเนี่ยจังหวะนี้ไปตบหน้าเขาเลยนะนี่

หลัดอบตแห่งหนึ่งที่พระนครศรียุธยานะครับ
อายุห้าสิบปีนะฮะ

ผู้ชายคนนี้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ครับ
หลังเกิดเหตุทางผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพพระนครศรีอยุธยานะครับ
พร้อมกับบอกว่าตอนนั้นเธอกับลูกสาว

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ อายุสี่สิบห้าปีนะครับ
ดักรออยู่หน้าบันไดทางขึ้นอาคารที่ทำงาน

มาต่อว่าทำนองว่าตัวเธอเนี่ย
ไปยุ่งเรื่องของภรรยาของเขา
ที่เป็นลูกน้องในที่ทำงาน
ซึ่งความจริงตัวของผู้ชายคนนี้เองเนี่ย
เขาก็ โมโหแทนเมีย
ที่ว่าถูกให้ชี้แจงเรื่องออกจากที่ทำงานช่วงบ่ายนะครับ
ถามไปถามมาตบหน้าเธอนะครับ

สาเหตุก่อนหน้านี้เธอไปตำหนิภรรยาของผู้ชายคนนี้

ที่เป็นพนักงานจ้างเหมาในอบต.
มาทำงานสายแล้วกลับบ้านก่อนเวลาเลิกงานด้วย

ก็คือว่าออกออกไปทานข้าวก็ออกก่อนก่อนคนอื่นเขาอะ
แล้วก็กลับไปรับลูกก็ไม่กลับมาทำงานแล้ว
ไปรับลูกประมาณสามโมงเนี่ยก็ไม่กลับมาทำงานแล้วแล้วก็ได้
ได้รับทราบจากเด็กบอกว่า
คนคนนี้ถืออภิษฎทำไมนายกถึงไม่จัดการ
นี่นะฮะอันนี้ที่ฝั่งของคนเจ็บบอกว่าอย่างนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเมียของในเอนะครับ
เมียของผู้ชายในคลิปที่ไปตบประหลัดเขานะฮะ
เธอบอกว่าสาเหตุก็มาจากการที่เจ้านายเนี่ยให้เธอทำหนังสือชี้แจง
เรื่องที่เธอออกจากที่ทำงานตอนบ่ายไปรับลูกที่โรงเรียน
ซึ่งเธอบอกเธอเองก็ไม่อยากทำงานที่นี่แล้วนะมีแต่ถูกตำหนิ
เธอบอกคนอื่นก็ไปรับลูกนะไม่เห็นต้องทำหนังสือชี้แจงเลย
ส่วนคนที่ไปตบหน้าเขานะครับ วันนี้ก็ออกมายอมรับความผิดบอกคุมอารมณ์ไม่อยู่
ส่วนเรื่องคดีความก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายก็แล้วกัน มาถามเฉยๆครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับปอทำไมต้องว่ามีผมคนเดียวคนอื่นทำไมไม่ว่า คนอื่นก็รับกันไม่ใช่ไม่รับ
ไม่เคยมาสายดูสมุดเซ็นชื่ออะไรครับเพราะไม่เป็นปัญหาใหญ่โตพี่เรื่องรับลูกเรื่องอะไรแต่คนอื่นทำไมไม่มาอันนี้ นั่นแหละเหตุผลเป็นอย่างเงี้ยครับและคลิปมันเขาต้องให้ปล่อยคลิปเต็มครับทีแรกผมมาคุยเฉยๆผมไม่ตั้งใจมาทำร้าย
ถ้าตามในคลิปผมยืนคุยตั้งนานและลูกสาวมีปัญหาเถียงด่าอะไรกับผมทำให้ผมโมโหบันดาลโทษะครับ
โมโหยังไงก็ไปตบเขาไม่ได้นะ นี่ฮะคือทางเนี่ยคุณนัดดันัยนะกับภรรยาเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้มาสาย
แต่ไปรับลูกจริง แล้วคนอื่นก็ออกไปรับลูกนะช่วงบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยออกไปรับลูกกันหมด คนอื่นไม่เห็นต้องเขียนชี้แจงเลยทำไมเมียของคุณนัทดนัยเนี่ยต้องเขียนชี้แจงอยู่คนเดียว อืม
เราก็เลยไปถามประหลัดอบตนะที่ถูกตบอีกรอบนึง ประหลัดอบตยืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้งนะ คนอื่นไม่ต้องชี้แจงเพราะว่าเขาออกไปรับลูกแล้วเขากลับเข้ามา มาทำงานต่อ กลับมาเร็วด้วย
แต่เมียของนัดดันัยเนี่ยไปรับลูกแล้วนู่นมาอีกทีแบบเย็นเลย เย็นมากเลยก็เลยทำหนังสือชี้แจง
และให้รายงานกลับไปยังนายอำเภอด้วยนะครับส่วนเรื่องการทำร้ายร่างกายกันก็ให้เป็นคดีทางกฎหมายต่อไป